ส่วนข่าวต่อไปบอกเจ๊จะไม่ทนเจ๊จะทนได้ยังไง

เป็นเรื่องคนเจอเหตุการณ์นี้คือคุณสุภาพรอินกัญญาอายุสี่
บ้านอยู่ในซอยประชาบุรณะหมู่สี่บ้านถ่อน ตำบลบ้านเลื่อมนะครับอำเภอเมืองอุดรธานี
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเมืองอุดรธานี
เธอเล่าบอกว่าช่วงเย็นวันที่สิบเจ็ดตุลาคมวันจันทร์ใช่ไหมอ่า
มีลูกค้าเป็นผู้ชายมาซื้อขนมที่ร้านแล้วเอายาบ้านหนึ่งเม็ดกับเงินสองบาท

แล้วขู่บอกเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนะเธอบอกเธอตกใจโยนยาบ้าทิ้ง
เมื่อวานนี้ตั้งสติได้ไปแจ้งตำรวจเพราะกลัวจะไม่ปลอดภัย
พี่สุภาพรคุณสุภาพรเล่าบอกว่าเปิดร้านขายของชำมาประมาณปีเศษ
โมงเย็นของสิบเจ็ดตุลาคม
มีลูกค้าเป็นผู้ชายนะสวมเสื้อแขนยาวสีเขียวลายพลางนะครับ
กางเกงเป็นบ็อกเซอร์สีเทาแล้วใส่บ็อกเซอร์ออกจากบ้านอะเนี่ยนะ
ผู้สำเนียงเป็นภาษาไทยออกภาคกลางภาคกลาง ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
ขี่รถจักรยานยนต์มาซื้อขนมในร้านพอจะจ่ายตังค์ยื่นยาเม็ดกลมสีแดงให้เม็ดหนึ่ง
แล้วก็ยื่นเงินให้อีกสองบาท และตะโกนบอกว่ายาบ้า เออ ยาบ้า
แล้วบอกเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจด้วยนะให้มาจับเจ๊นี่แหละเอ้า
ด้วยความตกใจเจ๊บอกเจ๊โยนยาบ้ากับเงินทิ้งลงท่อระบายน้ำเลย
แต่คืนนั้นนอนไม่หลับกระสับกระส่ายทั้งคืน
นะฮะเช้าเมื่อวานนี้เช้าเมื่อวานนี้
ตัดสินใจมาแจ้งความเนื่องจากผู้ก่อเหตุมาดูราดราวสามรอบ
มาเที่ยงมาบ่ายสามแล้วก็มาห้าโมงเย็น เนี่ยฮะโอ้โห

รอบเที่ยงเนี่ยมาซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้ง ค่ะ
รอบบ่ายสามมามาซื้อน้ำ
แล้วก็บอกว่าฝากของไว้ได้ไหม ฝากของไว้ได้ไหม อ๋อ

แต่ตอนรอบสามที่มาเนี่ยเอายาบ้ามาฝากเม็ดนึง

นี่แหละฮะเธอก็เลยไปแจ้งประธานชุมชน
ก็แนะนำบอกโอ๊ยเจ๊ร้านเจ๊ขายของเยอะ
คนเยอะติดกล้องวงจรปิดเถอะนะ

เพราะเกรงว่าจะได้รับอันตรายครับ

เบาะแสผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะฮะ
เอ้ยมันเอายาบ้าไปจ่ายเป็นเงินนะ